จบหรือยังนิ่งหรือยัง ยังค่ะ วันนี้มีประชุมครม.
นักข่าวก็ไปถามนายกเหมือนกัน
แต่นายกเนี่ยนะก็ก็ถามนักข่าวกลับมาว่าแบบปัญหาอะไรเหรอ
พอนักข่าวถามไปว่าปัญหาเรื่องภายในพักเนี่ย
ท่านจะลงมาเคลียร์ด้วยตัวเองเลยหรือเปล่า
นายกก็เลยถามนักข่าวกลับมาว่าปัญหาอะไร

ก็แต่ว่าเมื่อวานนายกก็ออกมีมีสารจากนายกมาขอโทษแล้วไงคะ
ว่าพักพลังประชารัฐที่มันมีความวุ่นวายตรงนี้
นายกก็เลยออกมาขอโทษแล้วนายกก็บอกว่าจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด
แต่ทีนี้คุณผู้ชมเรื่องความวุ่นวายที่มันยังไม่จบ

ว่าเรื่องนี้จะส่งผลต่อเสถียรภาพทางการเมือง
หรือว่าจะส่งผลกระทบที่มันจะเกิดขึ้นตามมาอย่างไรบ้าง
ติดตามพร้อมกันนะคะในขีดเส้นใต้เมืองไทยค่ะ

ผมบอกแล้วว่ารัฐบาลที่มีเสียงเกินครึ่งไปสี่เสียง
ก็จะอยู่ในภาวะอย่างนี้ไปเรื่อย
เป็นเหมือนลูกไก่ในกำมือเขานั่นแหละครับ
บีบก็ตายคลายก็รอด
แล้วก็จะอยู่ในสภาวะบีบบีบปล่อยปล่อย
บีบเมื่อต้องการจะได้นั่นได้นี่เรียกร้องนั่นเรียกร้องนี่

แล้วก็ หวนกลับมาบีบใหม่ ถ้าต้องการสิ่งที่อยากได้ใหม่
นี่คือธรรมชาติการเมืองแท้เลยครับ
การเมืองก็เป็นอย่างนี้กันมาตลอด ไม่มีอะไรใหม่หรอก
เพียงแต่ว่า เออรัฐบาลชุดนี้ ก็มีตัวช่วย
รัฐบาลชุดนี้มีกองทัพ รัฐบาลชุดนี้มีฐานสว
รัฐบาลชุดนี้ เรียกว่ามีอะไรที่ไม่ใช่รัฐบาลพลเรือนปกติมี

วัดดวงกันว่า ระหว่างเสียงเรียกร้องของฝ่ายที่บีบจะเอาอย่างโน้นอย่างนี้
กับฝ่ายที่ตั้งรับ มันจะบรรจบกันตรงไหน
มันจะลงเอยกันยังไง แล้ว ถ้ามันไม่จบอะไรจะตามมา
ถ้าไม่จบอะไรจะตามมา ทางเลือกมีไม่กี่ทางหรอกครับ
ถ้ามาถึงจุดหนึ่งไม่จบ
แล้วก็อยู่ในสภาพเป็ดง่อยทำอะไรไม่ได้
สภาก็เดินไม่ได้สภาล่มรัฐบาลก็เดินไม่ได้
ก็มีทางเลือกรัฐบาลลาออกนายกลาออก
แล้วฟอร์มรัฐบาลใหม่ วิธีที่เขาใช้กันในอดีตก็คือว่า
ลาออกแล้วฟอร์มรัฐบาลใหม่ไปดึงเอาเสียงฝ่ายค้านมา
มารวมเพื่อให้มีรัฐบาลที่มีเสถียรภาพมากขึ้น
แต่ว่าทางออกนี้ ดูแล้วตีบตันเพราะว่าเจ็ดพรรคที่เขาร่วม
กันอยู่ตอนนี้ที่เรียกว่าเป็นฝ่ายค้านเนี่ย
เหนียวแน่นมาก ยากที่จะดึงมาได้
ทางเลือกทางที่สอง เห็นจะไปไม่ไหวจริง
นายกประกาศยุบสภา

จะยุบก็ต่อเมื่อฝ่ายรัฐบาลคิดว่าตัวเองเป็นต่อ
จะยุบก็ต่อเมื่อคิดว่า
ยุบแล้ว การเลือกตั้งใหม่คนจะเลือกฝ่ายรัฐบาลมามากกว่า
ถ้ามั่นใจอย่างนั้นแล้วยุบสภา
แต่ถ้าไม่มั่นใจว่ายุบสภาแล้ว
ไม่รู้จะเป็นยังไงเผลอ
คนเลือกฝ่ายตรงกันข้ามมามากกว่า

ไม่ยุบยุบไปก็เสียรังวัดอย่างที่ว่าเสียของ
ทางเลือกที่สาม ก็คือ
ดึงเกมการตั้งรัฐบาล ไปเรื่อย
ดึงเกมการตั้งรัฐบาลไปเรื่อย
วิธีการอย่างนี้ทำได้ไม่มีปัญหาครับ
เพราะว่ารัฐมนูลไม่ได้กำหนดว่า
เมื่อเลือกตั้งแล้วต้องตั้งรัฐบาลให้จบภายในเมื่อไหร่

ตั้งรัฐบาลช้าไปอีกหน่อย
ไม่มีกติกาไม่มีข้อห้าม

เลือกตั้งผ่านไปแล้วสามเดือนยังตั้งรัฐบาลไม่ได้

เลือกตั้งผ่านไปแล้วเป็นปีถึงจะตั้งรัฐบาลได้
ยิ่งรัฐบาลชุดนี้ ยิ่งมีอำนาจเต็ม

รัฐบาลชุดนี้ในรัฐมนูลเขียนว่าเป็นรัฐบาลที่มีอำนาจเต็ม
รัฐมนตรีมีอำนาจเต็มนายกมีอำนาจเต็ม
ไม่ใช่รัฐบาลรักษาการ

จะเปิดโครงการใหม่เรื่องอะไร
ได้ทั้งหมดไม่ว่า

นี่คือวิธีการที่สาม
ดึงออกไปจนกระทั่ง เจรจากันเรียบร้อย
แล้วก็เดินหน้าตั้งรัฐบาล
อันนี้ก็เป็นเป็นทางออกที่ว่าจะทำกันยังไงต่อ
เพียงแต่ว่า วันนี้ เมื่อสักครู่

หัวหน้ากลุ่มสามมิตร
กับคุณอุตมะสวนายน

ปัญหาที่มีข้อขัดข้องหมองใจกันระหว่าง

จบแล้วแถลงร่วมกัน
รายละเอียดเดี๋ยวคงตามมาว่า ถ้าจบอย่างนี้แปลว่าอะไร

อย่างที่เป็นโผล่มาแต่เดิมใช่หรือเปล่า

จะมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม

หรือ พบกันครึ่งทาง ไม่ใช่คุณสุริยะ เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
คุณสนทิรัฐ ที่ถอดใจมาแล้วตั้งแต่อยู่ต่างประเทศ
เขาจะขับออกจากเลขาบ่ายวันนี้
เมื่อตกลงกันอย่างนี้เขาจะว่ายังไง
จะยังอยู่ในตำแหน่งเลขาต่อไปหรือ
ในทางตำแหน่งรัฐมนตรีถอยออกมาจากกระทรวงพลังงาน
แล้วไปนั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมใช่หรือไม่
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการต่อรองทั้งนั้นนะครับ
ขึ้นอยู่กับการต่อรอง เพียงแต่ว่า ทั้งหมดเนี่ย
คำถามก็คือว่า อะไรมันจะตามมา
ถ้ารัฐบาลใช้เวลายืดออกไปอย่างนี้
แล้วดูแนวโน้มแล้ว รัฐบาลไม่มีเสถียรภาพ
วันนี้ถึงต่อให้แถลงร่วมกันอย่างที่เห็นในภาพเนี่ย
ก็ไม่ได้แปลว่าจบนะครับ
อ่านกันได้ว่าเป็นการสงบศึกชั่วคราว
เพื่อให้รัฐบาลเดินหน้าไปต่อ
วันหนึ่งมีปัญหาอะไรขึ้นมาอีก

ไม่ได้ดังใจขึ้นมาอีกก็ก็เรียกร้องใหม่อีก
ต่อได้อีกก็มีเสียงเกินครึ่งอยู่แค่สี่เสียงเท่านั้น

ก็อยู่ในสภาพบีบบีบปล่อยปล่อยอย่างที่ว่า
บีบบีบปล่อยปล่อยอย่างที่ว่า
แล้วพอถึงเห็นท่าไม่ดีก็นั่งแถลง

เพียงแต่ว่าปัญหาที่ต้องระวังให้มาก
ขณะนี้หนึ่งภาวะเศรษฐกิจ
คนไม่ไม่มีความเชื่อมั่น คนลังเลนักลงทุนลังเลรอรัฐบาล
ใหม่รอนโยบายใหม่ว่าจะเอายังไง
รัฐมนตรีใหม่ก็ยังไม่มารัฐมนตรีเก่าถึงแม้ว่าจะมี
อำนาจเต็ม ในการตัดสินใจแต่โดยมารยาท รัฐมนตรีเก่าเขา
ก็รู้สึกว่าเฮ้ยเลือกตั้งแล้วนะ รัฐมนตรีใหม่กำลังจะมา
นะ เราเป็นนั่งเป็นรัฐมนตรีเก่าฉะนั้นอะไรทำอะไรไม่ทำเขา
ก็รู้กันอยู่ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำช่องว่างอย่างนี้
ครับ ที่ทำให้การเดินหน้าแก้ปัญหาเศรษฐกิจ มันชะลอ มันเกิด
ช่องว่างเกิดศูนยากาศ ท่านดูสิครับหลังเลือกตั้งเนี่ย
มีโครงการอะไรใหม่ใหม่ไหมที่จะแก้ปัญหาเศรษฐกิจ มีโครงการ
อะไรไหมที่จะทำให้บรรยากาศเศรษฐกิจมันดีขึ้นตอนนี้ก็ซบเศร้า
เพราะบรรยากาศ ไม่เอื้ออำนวย คนบอกว่าบรรยากาศอย่างนี้เก็บเงินสดไว้ดีกว่า
ไม่ซื้อข้าวซื้อของเงินไม่หมุน
พ่อค้านั่นเขาไม่กลัวหรอกครับว่าคนไม่มีกำลังซื้อ
เพราะถ้าไม่มีกำลังซื้อวันหนึ่งคนมีกำลังซื้อคุณมีเงิน
คุณก็มาจับจ่ายใช้สอยได้ แต่สิ่งที่พ่อค้านักธุรกิจเขากลัวมากที่สุดคือ
คนไม่มีอารมณ์จะซื้อ ถ้าคนกลัวว่าเศรษฐกิจมันไม่รู้จะเป็นยังไง
รายได้เราไม่รู้จะเป็นยังไงจะตกงานหรือเปล่าก็ไม่รู้
เก็บเงินสดไว้ดีกว่า จับจ่ายใช้สอยให้น้อยที่สุด
เดินเข้าห้างแทนที่แต่ก่อนเออซื้อกระเป๋าสักใบซื้อสื่อสักตัว ซื้อรองเท้าสักคู่
คิดไปคิดมาไม่ซื้อดีกว่า ของเก่าก็ยังมีเยอะอยู่
ไอ้บรรยากาศ แบบคนไม่มีอารมณ์จะซื้ออย่างนี้แหละ
ที่ทำให้เศรษฐกิจซบเศร้า ตอนนี้ก็ ก็รู้กันอยู่ว่าบรรยากาศเศรษฐกิจเป็นยังไง
เขารอรัฐบาลใหม่อยู่ นี่คือขีดเส้นใต้วันนี้ว่า
เราต้องรอดู ว่าจะไปกันถึงไหนยังไง
คุณมิ้นคุณน้ำแข็งก็รอดูบรรยากาศทางการเมืองต่อ
ค่ะ นี่ไม่กล้าจับจ่ายไม่กล้าซื้อของแล้วเหมือนกันอาจารย์
ประเทศไทยของเราจะเหมือนยุโรปไหมคะที่บอกว่าเลือกตั้งเป็นปี
แล้วเพิ่งตั้งรัฐบาลได้เนี่ยอาจารย์ ใช่ใช่คือบรรยากาศการซื้อของสังเกตดูนะ
ถ้าเราได้แชมป์โลกมาเราได้กีฬาเนี่ยหรือว่าบรรยากาศมันดีนะ
คนเข้าห้างจะซื้อนั่นซื้อนี่ซื้อนั่นซื้อนี่มีความสุขไง ใช่
แต่ว่าพอบรรยากาศมันมันไม่ดีเนี่ยจะซื้อกระเป๋าสักใบไม่ซื้อดีกว่าของเก่ามีแล้ว
นี่แหละคือปัญหาเศรษฐกิจ ครับ ค่ะ สะท้อนให้เห็นได้จากการจับจ่ายของประชาชนนะคะ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยด้วยนะคะ
ก็ถือว่าระมัดระวังในเรื่องการใช้เงินมากขึ้น เพราะ ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างในอนาคตนะคะ ใช่ อืม